เราจะไปคุยกับอาจารย์วันนอร์นะฮะ
อาจารย์วันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาตินะครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ครับ
อาจารย์ครับ หลังจากที่ทางก้าวไกลกับเพื่อไทย

อาจารย์เขาเขาได้แจ้งกับอาจารย์ตอนไหนอย่างไรครับ

เขาแจ้งวันนี้ตอนที่จะไปเข้าพิธี

ก็ผมไปสภาประมาณสองโมงเขาก็ดักรอผมครับ
แล้วก็แจ้งให้ผมทราบว่าทั้งสองพักเขาคุยกันแล้ว
แล้วก็ตกลงว่าจะขอให้ผมมารับตำแหน่งประธานรัฐสภา
แทนทั้งสองพักนั้นบอกว่าคุยกันเรียบร้อย

แล้วก็ตอนค่ำวันนี้สองทุ่มเขาจะแถลงข่าวร่วมกัน

ผมผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเผื่อว่าเป็นความตกลงร่วมกัน
แล้วก็เพื่อให้มันประชาธิปไตยประโยชน์ของประชาชนเดินไปได้
ผมก็ยินดีที่จะรับทำ
ถึงแม้ว่างานนี้มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ

แต่ว่าเพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาชนเราต้องช่วยกัน
แต่ว่าผมคงจะทำคนเดียวไม่ได้
รองประธานสองคนที่ที่เขาจะส่งมาต้องช่วยด้วย
แล้วก็สมาชิกสภาต้องร่วมมือด้วยครับ
อาจารย์วันนอร์คะก่อนที่วันนี้จะมีการโทรไปเหมือนกับทาบทามอย่างเป็นทางการ
ก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีคนมาเรียบเคียงถามอาจารย์เรื่องนี้บ้างไหมคะ
เพราะก็เคยมีกระแสข่าวชื่อของอาจารย์ออกมา
ก็เมื่อคืนเนี่ยเขาโทรมาเมื่อคืนเขาโทรมาว่าวันนี้ก็จะมีการประชุมพักเขาสิบโมง
เขาบอกว่าเขาเขาอยากจะให้ผมไปช่วยผมว่าทำไมไม่คุยกันให้จบ
เขาบอกมันยังไม่ลงตัวแต่ว่าถ้าผมรับนั้นอาจจะทำให้สมาชิกลงตัวได้
บอกว่าลองประชุมดูก่อนถ้าสมาชิกเห็นพ้องพ้องกันแล้วก็จำเป็นก็ยินดีที่จะยินดีจะต้องไปร่วมมือทำให้นะครับ
เราต้องการให้พักใหญ่เขาได้ทำหน้าที่จะได้สมบูรณ์กว่า แต่ถ้าเมื่อเมื่อมันพักใหญ่เขายังไม่ลงตัว
ไม่ได้ครับประเทศชาติเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วไม่รู้ปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น
มันจะเกิดความเสียหายมากครับ ครับ อาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าวันนี้ทางสองพรรคแกนนำสองพรรคมาดักร
อาจารย์ก่อนก่อนรัฐพิธีเนี่ยฮะ มี มีมีใครไปไหมฮะมีมีคุณชัยธวัฒน์ของ
ที่มีประสบการณ์ มากหน่อยนะฮะเข้าไปช่วยทำงานให้
ทางฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเขาพร้อมที่จะช่วย
แต่ถ้าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลือกไปนั้นสมาชิกในพรรค
ยังไม่พร้อมที่จะรับได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะผมไม่ทราบว่าเหตุผลยังไง
แต่เขาเขาพูดอย่างจริงจังผมบอกว่าผมนี่ไม่เคยคิดแล้วก็เมื่อวาน
เมื่อวานซืนนะตอนที่ประชุมที่พรรคเก้าไกลก็ไม่มีใครเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมา
เขาก็บอกว่าตอนนั้นก็ยังพยายามที่จะหาช่องทางให้สมาชิก
ทั้งสองพักกันลงตัวให้ได้แต่เมื่อไม่ลงตัวแล้วเขาก็โทรผมตอนตอนเมื่อคืน
เมื่อผมบอกว่าให้เขาคุยกันให้จบก่อนอีกวันนี้สมาชิกเขาว่าไง
เมื่อเขาคุยกันจบแล้วเขาก็ดักรอผม ประมาณบ่ายสองโมงอะผมไปที่สภาเขาขอห้อง
ท่านรองเลขาธิการไปนั่งคุยกันก็ไม่นานเท่าไหร่ครับคุยกันสักครึ่งชั่วโมง
ก็โอเคแล้วเขาบอกเขาจะแถลงข่าวให้ผมบอกว่าผมก็จะนั่งฟังแถลงข่าวครับ
ก็แถลงข่าวแล้ว คือเมื่อเมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมได้ฟังอาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์
กับพี่สรยุทธ์ อาจารย์บอกว่า ได้แจ้งไปว่าคือยังไงเนี่ยต้องให้ก้าวไกลเนี่ย ค่ะ อ่า
คือเพื่อไทยเนี่ยบอกมาแล้วแต่ว่าต้องให้ก้าวไกลเนี่ยเขาโอเคด้วย
ก่อน ครับครับก็ ว่าหลังเลือกตั้งบอกว่าพรรคที่ได้เสียงข้างมาก
เมื่อมันมีสาเหตุอะไรผมไม่ทราบนะฮะเป็นเรื่องส่วนตัวของพัก
ผมก็คิดว่าถ้าหากว่ามันจะทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้น
แล้วอย่างน้อยเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมันเป็นความหวังประชาชน
ผมว่าเราช่วยกันมาทำอย่าไปไม่มีผมก็ไม่ได้เก่งอะไร
แต่มีความตั้งใจที่จะให้บ้านเมืองมันเป็นประชาธิปไตย
และประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดไม่อยากให้เกิดปัญหา
ให้คนอื่นเข้ามาฉวยโอกาสเอาครับ
อาจารย์ครับคือโดยเสียงของสามร้อยสิบสองเสียง
ในการที่จะยกมือโหวตเลือกนายประธานสภากันในวันพรุ่งนี้เนี่ย
คือแพ็คกันแปดพักแบบนี้คงไม่มีปัญหา
สำหรับตำแหน่งประธานหรือว่ารองประธานสภา

เพราะว่าในข้อตกลงร่วมก็มีข้อสามที่บอกว่า
เลือกประธานสภาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้ต้องทั้งสองสภาแล้วเป็นการประชุมรัฐสภาตามมา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
เมื่อจะเลือกนายกรรมตรีนี้ ก็มีการเสนอ
แล้วจะเป็นนายกรรมตรีได้ต้องได้คะแนนสามร้อยเจ็ดสิบหกครับ ครับ

ซึ่งซึ่ง พักร่วมรัฐบาลขณะนี้ เราได้สามร้อยสิบสองเพราะนั้นต้องหาอีก หกสิบสี่เสียง

ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับการประสานงาน
แล้วก็ความคิดเห็นของสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ซึ่งผมคิดว่าต้องต้องไปสร้างความเข้าใจเขาให้ได้อย่างน้อย
อีกสักเจ็ดสิบแปดสิบคนจากสองร้อยห้าสิบก็จะจะว่าเป็นเรื่องยากก็ยาก
ถ้าจะพูดว่าเป็นเรื่องไม่ยากก็คิดว่าไม่ยาก
เพราะว่าสวเขาคงจะเห็น กับเรื่องของ บ้านเมืองที่เดินไปข้างหน้า ครับ
ผมเลยไม่รู้ว่าจะถามอาจารย์ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ประชา
ชาติพักร่วมหรือว่าประธานรัฐสภาดี อาจารย์ผม
อาจารย์ตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ผมขออภัยนะคือ
ถ้าได้เป็นประธานรัฐสภาแล้วเนี่ย
แล้วถ้าคุณพิธาไม่ผ่านรอบแรก
อย่างนี้ค่ะ ได้คิดไว้ในใจบ้างไหมครับว่าจะทำยังไงต่อฮะ

ให้คุณพิจารณ์เนี่ย หรือพรรคก้าวไกลเขาสบายใจว่าแปดพรรคเนี่ยเขา อยากจะร่วมมือ ให้เสียงข้างมากพิจารณ์ได้
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ เราก็ต้อง เอ่อมามาสร้างความเข้าใจ เพราะว่าประธานจะดันไปอย่างเดียวคงไม่ได้ เดี๋ยวสมาชิกเขา
เขาไม่อยากมาประชุมเขาไม่มาเขาไม่มาองค์ประชุมไม่ครบเนี่ยมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความร่วมมือตรงนี้มันเกิดจากความเข้าใจ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแปดพักเนี่ยต้องมีความจริงใจ
ต้องสร้างความเข้าใจและมีความจริงใจว่า ทำเต็มที่แล้ว ถ้าได้ก็โอเคดีมากเราจะได้ทำงานบริหารต่อไป
ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาสาเหตุว่าไม่ได้เพราะอะไรและจะแก้ต่อไปยังไง
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าเพราะมันจะขาดเท่าไหร่แล้วจะแก้วิธีอย่างไร
อันนี้ต้องต้องต้องรอเมื่อเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือความ ไว้วางใจ
ความจริงใจต่อกันเพื่อไม่ให้แปดพักเนี่ยมันมันแตกไป

พักเก้าไกลกับพักเพื่อไทยมันต้องจับมือเพราะว่าสองพักนี้มันเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
คือสองร้อยเก้าสิบถ้าเขายังจับมือกันพักอื่นฝ่ายอื่นไม่มีสิทธิ์จะมาตั้งรัฐบาลได้
เพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันทำไม่ได้ครับพูดได้แต่ว่ามันทำไม่ได้
เพราะฉะนั้น พลังของสองพักนี้มันต้อง หนักแน่นพอสมควรครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดตามไทม์ไลน์แล้วถ้าโหวตสักครั้งสองครั้งแล้ว
อ่าสองครั้งหรืออ่าพอโหวตครั้งแรกไม่ผ่านแล้ว
อีกสักครั้งสองครั้งถ้าไม่ผ่านจริงเนี่ยต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าจะเอายังไงต่อ
เราคงต้องตั้งต้องให้เกียรติสมาชิกด้วยไม่ใช่ว่าจะทำตามใจเรา
เพราะว่าสมาชิกเขามีสิทธิ์ที่จะมาประชุมก็ได้หรือไม่มาก็ได้
แล้วก็เขาจะโหวตยังไงก็ได้อันนี้มันเป็นเรื่องของประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นเราต้อง ให้เขาเรียกว่าสร้างความสมดุลทางความรู้สึกความคิดเห็นนี้ให้ได้ครับ
ให้ได้ อาจารย์ครับคิดว่าคิดว่า ท่านน่าจะเข้าใจ
อาจารย์ครับขั้นตอนการโหวตทั้งหมดทั้งหลาย
หลังจากได้ประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
อันนี้เขากำหนดว่าต้องเมื่อโปรดก้าวลงมา
แล้วเขาเขาไม่ได้กำหนดว่า จะต้องทำจนจนอีกกี่วันเขาบอกว่าเริ่มประเดิมด้วยว่าต้องไม่เกินสิบห้าวัน ต้องเรียกประชุม วุฒิรัฐ ครับ
ภาครับ เพื่อเลือก นายกครับ ครับ อาจารย์ครับทีนี้ในในส่วนของ เรื่องของการทำหน้าที่ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ครับ
หนักใจไหมฮะกฎหมายต่างๆถ้าเกิดจะเสนอเข้าสู่สภาอย่างเช่นถ้าเกิดจะมี พรรคที่เสนอเรื่องการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้ครับ

สำหรับ ทางพรรคประชาชาติที่มีกฎหมายบางอย่างที่มันขัดกับหลักศาสนา
เช่นสมรสเท่าเทียมหรือสุราเสรีนั้น
ในเรื่องสมรสเสรีนั้นจะไม่ไปบังคับกับผู้ที่นับถือศาสนาอื่นนะฮะ
กฎหมายต้องเขียนไว้ก็ต้องดูข้อกฎหมายที่เขาร่าง
ต้องไม่ไม่ไปบังคับ หรือทำให้ผู้นับถือศาสนาอื่นนั้น
ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตได้ตามปกติได้
อันนี้ก็มีข้อยกเว้นให้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย
ที่เขาจะไม่ออกเสียงให้เพราะว่ามันขัดลักษณะก็เป็นเรื่องของเขาไป
ถ้าแพ้มติโหวตเนี่ยก็กฎหมายก็ผ่านไปแต่จะไม่ไปบังคับ
ทำให้ผู้ที่ไม่นับถือศาสนาอื่นที่เขาไม่สามารถจะไปบัติ
เขามีความเดือดร้อนหรือดำรงชีวิตไปตามปกติได้

ครับ อาจารย์ครับสุดท้าย สุราเสรีก็เช่นเดียวกัน
นะครับก็ต้องไม่ไม่ไปกระทบผู้ที่ไม่สามารถจะปฏิบัติได้ครับ ครับ อาจารย์
สุดท้ายมี อะไรอยาก ฝากบอกประชาชนที่ดูการเมืองไทยอยู่ณขณะนี้หน่อยไหมครับเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลือกประธาน สภาผู้ แทนราษฎรกันแล้วฮะ ครับครับ ครับ ก็อยากจะบอกประชาชน ครับครับก็อยากจะบอกประชาชนว่า ในระบบการปกครองประชาธิปไตยนั้น
ประชาชนเมื่อเลือกผู้แทนแล้วผู้แทนก็ทำหน้าที่

ได้เต็มร้อยคงคงจะยากเราต้องได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่การพิจารณาผู้แทนเราก็ต้องดูว่า
ที่เขารับปากไว้เขาทำได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ในการเลือกตั้งคราวต่อไป
เราก็พิจารณาอีกว่าจะเลือกผู้แทนคนนั้นพักนั้นหรือไม่

แต่ทั้งหมดนั้นระบบประชาธิปไตยนั้นมันต้อง
เคารพ เสียงข้างมากแต่ว่าเสียงข้างน้อย
ก็จะไม่ถูกละเมิดหรือทอดทิ้งด้วย
ก็อยากให้ประชาชนใจอะไรค่ะ
ประชาธิปไตยเนี่ยผมอยากให้มีความอดทน

ถ้าเราไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน

แล้วก็จะทำให้ประชาธิปไตยเราเสียหาย
ที่ประเทศไทยเราไม่สามารถจะพัฒนาประชาธิปไตยไปได้
เพราะว่ามีคนจะฉวยโอกาสครับยึดอำนาจจากประชาชนไป
เขาก็บอกคล้ายกับว่าประชาชนไม่เคารพกัน
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องยึดอำนาจไป
การยึดอำนาจแต่ครั้งทำให้ประเทศถอยหลัง
ผมอยากให้ประชาชนได้ใช้สติตรงนี้ครับ
เพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้
ทางฝ่ายผมในฐานะท่านจะเป็นประธานฝ่าย
ผมจะทำหน้าที่เพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนและประชาธิปไตยอย่างเต็มที่ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ

อาจารย์วันนอร์นะฮะ หัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางซีกของสามร้อยสิบสองเสียงจะเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร